แบบน้องใบตองนี่พลาดไม่ได้

เดี๋ยวปีหน้าไม่รู้จะได้อยู่ตรงไหน

งานนี้สายย่อสายแดนเขาจะลีลาเด็ดเหมือนเราหรือเปล่า

ระวังนะเดี๋ยวเมารถ โอ้ยก็นั่นน่ะสิ

เอาจริงคุณชิสารถเนี่ยไม่ได้ขยื่นหรอกผมว่า

แล้วคิดดูทั้งเพลงทั้งไฟแสงสีเครื่องดื่มในมือก็มีคิดดู

แต่ดูให้ดีด้านหลังไม่ได้เต้นคนเดียว

เรียกได้ว่าเป็นทั้งโรงเรียนครับ

ปลดปล่อยเลยนะลูกนะ

เป็นดิฉันนี่แหละอนาคต ต้องต้อง
ต้องบอกว่าเป็นความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็กเขา
หลังไปทัศนศึกษามานั่งรถทัวร์นั่งรถบัสมาเป็นหมู่คณะ

คุณครูเนี่ยเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้

เออก็น่ารักดีเป็นภาพแบบว่าคลิปน่ารักนะจ๊ะ